เคยช่วงบริเวณชายแดนเนี่ยเคยมีการตรวจสอบกันแล้วแหละ
ประเด็นของการนำรถไปเรียกว่านำเข้าหรือว่าส่งขายแบบผิดกฎหมาย
ล่าสุดที่นครพนมจับได้อีกสองคันนะคะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจตรวจตระเวนชายแดนที่สองสาม
และทหารหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง
ก็ร่วมกันตรวจสอบรถที่ถูกโจรกรรมข้ามชาติจำนวนสองคันนะคะ

ตรวจสอบเอกสารก็ปรากฏว่ายังอยู่ระหว่างการเช่าซื้อค่ะ
โดยไปตรวจยึดได้ขณะที่ขบวนการโจรกรรมรถยนต์ข้ามชาติเนี่ย
กำลังลำเลียงลงเรือหางยาวสองลำขนาดใหญ่

เพื่อจะลำเลียงรถขนส่งข้ามแม่น้ำโขงไปขายประเทศเพื่อนบ้าน
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็เข้าสกัดตรวจยึดได้ทันนะคะ
ก็อยู่ที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง
ที่ตำบลพระทายอำเภอท่าอุเทนค่ะ
ส่วนผู้กระทำความผิดก็ไหวตัวหลบหนีไปได้ทัน
โดยรถที่ส่งไปขายเนี่ยนะคะ
จะมีราคาซื้อขายอยู่ที่ประมาณคันละ สามถึงสี่ แสนบาทตามสภาพ
ส่วนรถต้นทางที่ลักลอบส่งออกไปขาย
จะมีทั้งรถที่ได้มาจากการจรกรรม

แล้วก็รถยนต์ที่มาจากการจำนำในบ่อนการพนันค่ะ
ก็จะเอารถเหล่านี้ลำเลียงส่งไปขายประเทศเพื่อนบ้าน

แล้วก็มีการสกัดจับบ่อยครั้งด้วยในพื้นที่ค่ะ

ขยายผลหาที่มาของรถยนต์ทั้งสองคัน
จะติดตามตัวเจ้าของมาสอบสวน
และเพิ่มมาตรการเข้มในการดูแลสกัดกั้นปราบปรามต่อเนื่อง

พบว่ามีการลักลอบขนส่งแบบนี้ไปขาย
ต่ำกว่าเดือนละหนึ่งร้อยคันเลยค่ะ